เขามีการจัดพิธีบวงสวงเบิกเนธท้าเวสสุวรรณและงานนี้มีอะไรดีๆให้เก็บไปลุ้นด้วยจ้า
มาดูกันเลยนะคะนี่คือวัดลำพันบองนะคะ

พระครูสุวรรณธรรมานุยุทธ์หรือว่าหลวงพ่อสมบุญเจ้าอาวาสนะคะ
ท่านเป็นเกจิชื่อดังเลยนะวัยหนึ่งร้อยหนึ่งปี
ทำพิธีบวงสวงเบิกเนธทาเวสวรรณคู่บารมีหนึ่งร้อยหกสิบ
นี่ซึ่งท้าเวสวันหน้าเทพองค์นี้
ประดิษฐานเอาไว้ให้สาธุชนได้สักการะบูชากราบไหว้ขอพรกันไป
จากนั้นสำนักงานขนส่งจังหวัดสุพรรณบุรี

เข้าร่วมพิธีพุทธพิเศษในงานบวงสวงนี้ด้วยค่ะ
ป้ายทะเบียนที่ได้รับการปลุกเสก
ถูกต้องค่ะโอ้โหเป็นป้ายทะเบียนมงคลเก้าเก้าเก้าเก้า ป้ายสวย
แล้วก็เลขที่เป็นป้ายที่เขาจะเก็บไว้ประมูลนะคะ
เป็นการแบบว่าเปิดประมูลป้ายทะเบียนเลขสวย
ซึ่งการประมูลครั้งนี้หมวดคือกม.
กมกมกมกมหมายถึงอะไร
หมายถึง การเงินมั่งคั่งการค้ามั่นคง
ความหมายดีความหมายดีมากจำนวนทั้งหมด

นับเป็นแผ่นป้ายทะเบียนที่มีความเป็นแบบต้องบอกว่าสิริมงคล
กับผู้ที่ได้ครอบครองไปเป็นอย่างมาก
หลังเสร็จพิธีก็มีการจุดประทัดเบิกเลิกด้วยนะ

มีมันปั้งโป๊ะปุ๊บ

กลิ่นน่ามาแน่เลยถ้าปลูก
งั้นไม่ปุ๋งไปดูปั้งสุดท้ายว่าเป็นยังไง
เขาบอกว่าตรงกับองค์ท้าเวสวันคู่บารมี

พูดชื่อท้าเวสุวรรณคู่บารมีหนึ่งหกแปดเฉยเอง

ทำพิธีเจิมฝ่ามือเปิดดวงมหาเศรษฐี
ซึ่งพระมหานพเป็นคนลงเจิมฝ่ามือให้นะคะ

เป็นวันครบรอบอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อสมบุญ ก้าวเข้าสู่ หนึ่งร้อยสอง ปี
อ่าก็เลยมีการทำบุญเลี้ยงพระในช่วงเช้ากันด้วย

แต่โอ้โหบอกเลยเห็นป้ายทะเบียนแล้ว

แต่ว่ากุมมือจะบอกให้

เขาบอกว่าการงานมั่นข้างการค้ามั่นคงคิดดีไม่ได้เลยนะคุณอะ
ของผมของผมทะเบียนผมถ้าเป็นตัวย่อตัวอัคระนะกย